ถึงแม้จะมีความเห็นจากเพื่อไทยออกมาแบบนั้น
แต่สิ่งที่ประชาชนฝากบอกไปแบบนี้ครับว่า
จำได้ไหมตอนหาเสียงพูดอะไรไว้
สัจจะวาจาที่เคยประกาศเอาไว้พักการเมืองต่างจำได้ไหม
คำถามนี้ประชาชนส่งต่อไปยังเพื่อไทย
เพราะว่าตอนหาเสียงจำได้หรือเปล่า
ว่าให้สัจจะวาจาอะไรไว้กับประชาชน
และณวันนี้ประชาชนฝากถามนะครับว่าทางเพื่อไทย
จะเลือกสัจจะวาจาหรือว่าเลือกอำนาจกันแน่
เพราะสุดท้ายถ้าไม่ทำตามผลที่มันจะตามมาอาจจะหนักกว่าที่คิดก็ได้
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
สี่พรรคจากขั้วรัฐบาลเดิมอันประกอบไปด้วยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนา
ประกาศชัดแล้วว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะไม่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับทุกพรรคที่มีก้าวไกลอยู่ในสมการตั้งรัฐบาลด้วย
มีเพียงพักเดียวคือชาติพัฒนากล้าที่มีเพียงสองเสียงพร้อมร่วมงานด้วยหากก้าวไกลยอมถอยเรื่องม.
นี่คือการเปิดไพ่เล่นของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมพูดง่ายๆคือถ้าเพื่อไทยอยากได้เสียงสนับสนุนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องกำจัดก้าวไกลออกไปเสียก่อน
แต่หากมองให้ลึกลงไปจะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่ข้อเสนอแต่เป็นหลุมพรางที่ขุดเอาไว้รอพรรคเพื่อไทยหล่นลงมาโดยเฉพาะ
เพราะพักเหล่านี้รู้ดีว่าเพื่อไทยอยากเป็นรัฐบาลมากกว่าก้าวไกลหลายขุม
เพื่อไทยก็รู้ดีแต่ก็สองจิตสองใจเพราะเหยื่อล่อที่วางเอาไว้ก้นหลุมนั้นมันรันจวนใจอย่างยิ่ง
ตอนนี้จึงเป็นการต่อสู้กันระหว่างความโลภกับมโนธรรมและสามัญสำนึกว่าความคิดด้านไหนจะชนะ
แม้จะเคยให้สัจจะเอาไว้ในตอนหาเสียงแล้วก็ตาม หารือกับพรรครวมไทยส
ต่างจากก้าวไกลที่มองว่าสาเหตุที่อำนาจเก่าไม่ต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล
เพราะกลุ่มคนจะเข้ามาแสวงหาประโยชน์ยากขึ้น
การผูกขาดสัมปทานก็จะถูกทลาย
เพราะแปดแนวคิดของก้าวกลายที่เตรียมเอาไว้บริหารประเทศ
แล้วแต่เป็นเรื่องพื้นฐานคือการปราบรามการคอรัปชัน

การใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ

การจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรม
การกระจายอำนาจการปรับปรุงสวัสดิการสร้างความเท่าเทียม
การลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
และการคุ้มครองสิทธิเสมริภาพของประชาชนไม่มีรัฐประหารอีกต่อไป
ถ้าอย่างนั้นแล้วเกมนี้จะจบลงอย่างไร
จตุพรพรมพันธ์แก่นำคณะหลอมรวมประชาชนมองว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่ไม่มีทางออกแค่ทุกฝ่ายต้องมาตกลงกัน
แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วเดินหน้าต่อไม่ได้ก็คืนอำนาจให้กับประชาชนเลือกตั้งกันใหม่
แต่ต้องทำพันธสัญญากันก่อนว่าถ้าประชาชนตัดสินใจอย่างไร
สวต้องน้อมรับเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างนั้น
แต่ว่าถ้าไปกันไม่ได้ ก็หาช่องทางว่านายกรัฐมนตรีรักษาการ ยังสามารถยุบสภาได้หรือไม่
ถ้ายุบสภาได้ก็คืนอำนาจให้กับประชาชน แล้วก็เลือกตั้งกันใหม่
ผมจึงบอกว่าไม่มีอะไรที่ใหญ่ไปกว่าประชาชน เมื่อมันยังไม่เป็นที่เรียบร้อย
ตกลงกันไม่ได้ก็ หาพันธสัญญาก่อนการคืนอำนาจให้กับประชาชนว่า
ครั้งต่อไปเนี้ยถ้าประชาชนตัดสินใจมาอย่างไร
วุฒิสภาจะต้องโหวตตามเจตนารมณ์ของประชาชน
ทางออกที่มันมีเกียรติคือการนั่งโต๊ะเจรจาให้ประชาชนเขาได้ยิน
และถ้าไม่มีทางออกก็คืนอำนาจกลับไปยังประชาชน
ไม่ใช่ให้ทรยศตระบัดสัตย์ประชาชน คนที่เป็นมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องดำรงเกียรตินะ
การเป็นรัฐบาลไม่ใช่จะมีแค่ความอยากเพียงอย่างเดียวแล้วจะได้เป็น
แต่ก็ต้องมีความชอบทำด้วยเมื่อรับปากกับประชาชนเอาไว้อย่างไร
คำสัญญาของนักการเมืองถือว่าเป็นสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับประชาชน
ถ้าเพื่ออำนาจแล้วต้องตระบัดสัตว์คำพูดตัวเองผลลัพธ์ที่ได้มันจะรุนแรงเกินคาดคิด
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรรยายงาน